คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูที่ราชบุรีหน่อยค่ะ
เป็นงานศพที่เขาบอกว่าเรียกเสียงฮือฮา
ปกติในงานศพโดยเฉพาะของชำรวยงานศพเราก็จะเห็นเป็นหนังสือบ้างเป็นพัดบ้าง
แต่งานศพงานนี้คุณผู้ชมของชำรวยที่แจกเป็นเงินค่ะ
เงินตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยบาท
นี่คืองานศพของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ที่เมนวัดท่ามะขามอำเภอเมืองราชบุรี
เขาก็จัดงานชาปนกิจศพคุณพ่อสุพศกันเกตอายุหกสิบเก้าปี
เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวแล้วแขกเรือก็มาร่วมงานเยอะค่ะ
มีมากกว่า หนึ่งพัน คน มีการนิมนต์พระสงฆ์มา แปดสิบ รูป
สวดมาติกาบังสุกุลก่อนจะประกอบพิธีชาปนกิจศพตามประเพณี
แต่ว่าพิธีชาปนกิจศพของคุณพ่อสุพธต่างจากงานศพทั่วไป
เนื่องจากว่าลูกหลานที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน
บอกเลยนะว่าไม่เอาซองช่วยงานไม่รับเงินช่วยงาน
แต่เอาเงินเนี่ยแบงค์ห้าร้อยบ้างแบงค์ร้อยบ้าง
แจกเป็นของชำรวยให้กับแขกเรือ
รวมแล้วมูลค่าเงินที่แจกเป็นของชำรวย
รวมเป็นเงินแปดแสนบาท
แล้วก็ลูกชายอย่างนายยิ่งนันกันเกต
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดที่ตำบลดอนทราย
บอกว่าเมื่อก่อนนี้คุณพ่อเคยจน

คุณแม่ก็ลำบากเหมือนกันหาบหมอนขาย
แต่ว่ามามีฐานะเพราะว่ามาทำฟาร์มเลี้ยงเป็ดไข่
พอคุณพ่อเนี่ยพอเริ่มมีเงินหน่อยพ่อก็บอกว่าเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว

แล้วยิ่งช่วงนี้พอโควิดสิบเก้าระบาด
ชาวบ้านเขาลำบากกันลูกหลานก็เลยปรึกษากัน
แล้วก็นำเงินที่คุณพ่อเก็บสะสมเอาไว้ตอนที่มีชีวิต
แจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านที่เขามาร่วมงาน
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับคุณพ่อด้วย
แล้วก็เป็นการทำตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อ
ที่คุณพ่อชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ